คุณผู้ชมใช้เวลาในห้องน้ำนานไหมครับ?
ผมเป็นคนหนึ่งถ้าได้เข้าห้องน้ำแล้วแล้วก็
ผมจะใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานพอสมควร
จะดีแค่ไหนครับถ้าห้องน้ำเนี่ยจะสะอาดแล้วก็ปลอดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ
แล้วก็ถ้ามีห้องน้ำอัจฉริยะไปพร้อมกับการรักโลกอย่างยั่งยืน
จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามจากทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีครับ สุขภัณฑ์ลดการสะสมแบคทีเรีย กระจกมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อความบันเทิง ตรวจสุขภาพผิว ราวตากผ้าระบบเป่า
เชื้อรา กลิ่นอับ พร้อมฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี เป็นส่วนหนึ่งของห้องน้ำอัจฉริยะ หรือ Smart Bathroom นวัตกรรมดิจิทัลจาก เอส ซี จี Decor รับเทรนด์ชีวิตยุคใหม่ ใส่ใจสุขภาพค่ะ ห้องน้ำอัจฉริยะนะคะ นอกจากจะตอบโจทย์ชีวิต smart ใส่ใจสุขภาพแล้ว
ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็คือหุ่นยนต์ที่ทำงานร่วมกับคนนั่นเองค่ะ
ในลายการผลิตซึ่งจะสามารถทำให้สินค้านั้นมีประสิทธิภาพสูงสุด
แล้วก็ยังปลอดภัยกับชีวิตของพนักงานทุกคนอีกด้วยค่ะ

คาดว่าจะมีมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากพฤติกรรมผู้บริโภค

แล้วก็เทคโนโลยีปรับเร็วมากนะครับต้องการความสะดวกสบาย
แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เราเห็นก็คือว่า
ให้ลูกค้าใช้ห้องน้ำเป็นพื้นที่แห่งความสุข
ใช้เวลาในห้องน้ำมากขึ้นให้ความสำคัญกับห้องน้ำมากขึ้น
นอกจากนี้ยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน

เราก็พยายามที่จะพัฒนาต่อเนื่อง

เพื่อการ ให้โลกเราได้อยู่ได้ยั่งยืนมากขึ้น
ก็เชิญชวนว่าถ้าไปซื้อสินค้า

อันนี้ก็จะทำให้พวกเราช่วยกัน ใช้สินค้า

ให้โลกใบนี้เกิดความยั่งยืนนะครับ ณัฐพล ศิลาคำถ่ายภาพ ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี